ขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
ไปขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีจากศาล
เมื่อได้หมายแล้วก็ จะเป็นหน้าที่ของกรมบังคับคดี
ท่านอธิบดีมานั่งอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยมารอรับ
ก็คิดว่าท่านสื่อมวลชน ได้เข้าใจตามวันเวลานะครับว่า
เร็วที่สุดเป็นดังนี้นะครับเร็วที่สุดเป็นดังนี้
ส่วน จะมี อะไรที่เข้ามาทำให้ วันเวลาเปลี่ยนแปลงไป
ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
อนาคตอันใกล้นี้ที่ที่จะต้องแจ้งให้ให้ทราบกันไปตลอดนะครับ
ก็เรียนเพื่อความเข้าใจ ว่า ตัวเลขและตัวเลขของ
ค่าเสียหายที่ศาล มีมีคำสั่งหรือบังคับออกมาเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท
รับผิดชอบ สองจุดแปด ล้านนะครับ ซึ่งเราก็คงต้องติดตามไปทั้ง
ถึงวันนี้คิด ดอกเบี้ยรวมแล้วเนี่ย ทั้งต้นทั้งดอกก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ สี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แล้วก็ถ้าช้าออกไป นะถ้าช้าออกไป ความเสียหายก็จะตกกับจำเลยที่ต้องเสียค่า ดอกเบี้ย
ตามกฎหมายเนี่ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับเป็น เป็นค่า ดอกเบี้ยตามกฎหมายที่บังคับนะครับบังคับกับทุกผู้ทุกคนนะครับว่า เจ็ดจุดห้า ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
กระทรวงยุติธรรม ก็ได้ตั้งผู้ประสานนะครับตั้งผู้ประสานเป็นส่วนกลางในเรื่องของบูรณาการ

คือท่านรองธวัชชัยไทยเขียวนะครับเป็นผู้ประสาน
ในขั้นตอน ช่วงระยะเวลาถ้าท่านอยากทราบรายละเอียด
ในช่วงระยะเวลา ในเวลาหนึ่งก็ก็ได้สอบถามที่ท่านรองธวัชชัยได้
นะครับ ในขั้นตอนวันนี้ก็คง คงมีมีเท่านี้นะครับในส่วน
วันเวลาที่ เราสามารถทำได้ได้ว่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ
อะไรประมาณนี้ ก็ ชัดเจนนะครับ
ก็คงทำนอกเหนือไปจากกฎหมายคงไม่ได้มันเร็วสุดแล้วนะครับ
ถ้าในช่วงนี้ ทางจำเลยเขาสามารถขายเองได้ ได้ราคาสูงก็จะเป็นประโยชน์นะครับ

ช้าไปกว่านี้ก็ต้องเข้า ขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งกรมบังคับคดีก็รออยู่แล้วนะครับ
ถ้าหลังจากสิ้นสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไปขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับ
คดีบ้างอะไรบ้างเนี่ย ถ้ามาถึงกรมเนี่ยเขาสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่ หนึ่งวันเลยนะครับ
วันอาจจะต้องประกาศเชิญชวนผู้คนหรืออย่างไรก็แล้วแต่อยู่ในขั้นตอน
แล้วเราค่อยมา ชี้แจงวันเวลาอีกครั้งหนึ่งนะถึงเท่านั้นเพื่อจะไม่ได้สับสนในช่วงแรกๆ
วันนี้เอาตรงว่าสิ้นเดือนสิงหานะครับ ถ้านับวันจริงๆก็วันยี่สิบแปดสิงหาแต่ผมคิดว่าเผื่อๆไว้นิดหนึ่งครับ